ท่านผู้ชมครับ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนางแบบสาวคนหนึ่ง
เธอบอกว่าเธอเนี่ยได้รับการว่าจ้างให้ไปถ่ายแบบแนวเซ็กซี่
อืมอ่าช่างภาพเนี่ยเป็นช่างภาพชาวต่างชาติ
ให้ไปถ่ายที่คอนโดในกรุงเทพนี่แหละ แต่สุดท้ายเธอบอกว่าเธอถูก ค่ะ
ล่วงละเมิดกระทำอนาจารย์ อืมอ่าระหว่างที่ถงที่ถ่ายอะไรอยู่อย่างเงี้ย
บอกนะแต่มันจะมีอยู่ช่วงนึงเธอช่วงเขาบอกให้นอนแล้วก็หลับตาหน่อย
อยู่ดีลืมตาขึ้นมาเนี่ยพอมันรู้สึกเอ๊ะอะไรแปลกเนี่ย
ช่างภาพเนี่ยเอาอวัยวะเพศเนี่ยมาจ่อแล้วพยายามจะยัดเข้าปากเธอ อืม
นี่ฮะเธอก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือกับทางคุณแอนนานะฮะ
คุณแอนนาภรรยาของไฮโซลูกนัดนะครับ เพื่อจะให้ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องที่เธอถูกกระทำอนาจารย์ตรงนี้หน่อย
ไฮโซลูกนัดเองเขาก็โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับบอกว่านางแบบคนหนึ่ง
มาแจ้งว่าถูกล่วงละเมิดระหว่างงานถ่ายแบบ แล้วคนร้ายเนี่ย ให้ผู้เสียหายโพสต์ท่าทางต่าง
หลับตาอ้าปากแล้วคนร้ายก็บันทึกภาพแต่ระหว่างนั้นกลับเอา อวัยวเพศพยายามยัดเข้าปากผู้เสียหาย
นี่ หลังจากที่ได้รับแจ้งก็ประสานกับผู้เสียหาย แล้วก็ให้ติดต่อไปยังผู้ที่ถูกกล่าวหา
ก็คือช่างภาพคนนั้นประมาณว่าผู้เสียหายเดี๋ยวจะพาเพื่อนเนี่ยไปเจอช่างภาพคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะ
ให้ติดต่อผ่านไลน์กัน เพื่อจะหาข้อความเป็นหลักฐานในการไปแจ้งความดำเนินคดี
แล้วเขาก็อ้างว่าเขาก็ได้หลักฐานมาแล้วนั่นแหละ

แล้วก็นำไปเป็นหลักฐานให้กับตำรวจตั้งแต่เมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา

ทักไลน์กลับไปหาเขาดู
จริงมันเป็นประโยคง่ายมาสมมุติว่าคุณไปเที่ยวบ้านเพื่อน

วันรุ่งขึ้นเพื่อนแบบเฮ้ยเมื่อวานขอโทษกูด้วย

ที่จะเผชิญหน้ากับคนร้ายของเขา
เขาก็ต้อง ไป บรรยายว่า
วันนั้นที่คุณกระทำสิ่งนี้หนึ่งสองสามสี่
การเอาอวัยวะเพศมาทำฉันแบบนี้เนี่ย

เราก็ได้เรียกว่าก็ได้คำขอโทษมาครับ
เป็นแบบโอเคอะโอเคขอโทษก็ได้

สารก็พิจารณาว่าดีพอแล้ว

ว่าใครคือใครอ่านก็รู้ว่าเนี่ยยอมรับไปแล้ว

มันค่อนข้างจะละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้น
ผู้เสียหายทุกคนเนี่ยมันจะมีสภาวะเล็ก

เพราะฉะนั้นคือเราอยากให้หนึ่งคือ
ลดจำนวนอาชญากรลง

เกี่ยวกับการกระทำทางเพศและความรุนแรง วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับหญิงสาวผู้เสียหายนะครับ เธอเล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะเธอบอกว่าเธอได้รับการติดต่อจากช่างภาพชาวต่างชาติคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายนะ ลักษณะเหมือนกับเขาก็ติดต่อมาก่อนแนะนำตัวส่งภาพโปรไฟล์มาให้ดู บอกว่ามีนางแบบที่ทำงานกับเขามาหลายคนเนี่ยว่าจ้างไปติดต่อถ่ายงานเธอก็
รับรับถ่ายแบบงานเซ็กซี่

เธอบอกเธอก็ไปที่คอนโด

ผู้ที่ถูกกล่าวหาคนนี้

ให้ไปถ่ายที่คอนโดไม่ให้คนอื่นไปด้วย

อ้างว่าอย่างนี้นะฮะตามที่เธออ้างกับเรานะ

พอไปเริ่มงานถ่ายภาพเนี่ยเขาให้เธอ

แล้วให้นอนบนที่นอนแล้วให้หลับตา

ที่เธออ้างว่า

มาโดนที่หน้าที่ปากของเธอ

กันนะฮะ ก็บอกว่าพาเพื่อนไปได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคสงสัยว่าคือคิดว่าน่าจะมีแบบคนอยู่ข้างบนด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่สตูดิโอของเขาตอนแรกเขาพาไปถ่ายแบบข้างนอก
ก่อนค่ะที่แบบของเป็นสตูของเขา แล้วก็เขาก็ชวนไปถ่ายข้างในห้อง แล้วก็ตัวหนูคิดว่าข้างในคงจะเป็นสตูดิโอเหมือนกันคงไม่ใช่ห้องนอนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้าไปแล้วก็ เขาก็หลอกให้เราอะ
หลับตาแล้วก็หลับตาแลบลิ้นออกมาค่ะแล้วก็เหมือนกับว่า
เอามือของเราไปจับที่เอวของเขาแล้วก็หนูลืมตามาเหมือนก็เขาก็
พยายามเอาตรงนั้นของเขามายัดที่ปากของหนูค่ะ
แล้วก็รอบสองเขาก็เหมือนว่าเขาก็ชวนเราไปนั่งคุย
แล้วก็นั่งดูรูปถ่ายอะไรอย่างนี้แบบถ่ายที่เขาถ่ายไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เขาเอามือของเขามาสัมผัสหน้าอกเรา แล้วก็ก็ให้เราทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ ก็เจอเหมือนเดิมอีกค่ะแล้วก็คดีอย่างนี้มันเป็นแค่คดีเล็กเล็ก
ที่เขาไม่ค่อยสนใจมากอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็จะโทษแค่เหยื่อ
ส่วนมากจะไม่โทษแบบว่าคนทำเลย
ทางทนายความของผู้เสียหายบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจได้ตัวแล้วนะครับ
แจ้งข้อหาเกี่ยวกับคดีกระทำอนาจารย์แล้วก็อาจจะเข้าข่ายคดีข่มขืนนะครับ
เพราะว่ากฎหมายเรื่องการกระทำชำเลาเนี่ยจะหมายถึงการใช้อวัยวเพศของผู้กระทำล่วงล้ำ
อวัยวะเพศทวันหนักหรือว่าช่องปากของผู้อื่นอันนี้ทนายความเขาบอกเอาไว้นะครับ
ส่วนทางไฮโซลูกนัดกับภรรยาคือคุณแอนนาบอกว่าเรื่องราวของนางแบบสาวคนนี้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการถูกคุกคามทางเพศนะฮะก็เลยอยากให้สังคมเนี่ยช่วยกันจับตาเรื่องนี้
แล้วก็ช่วยเหลือป้องกันนะไม่ให้มีการคุกคามทางเพศแบบนี้ในสังคมอ่านี่นะฮะ